ช่วงนี้มาติดตามสถานการณ์น้ำนะคะโดยเฉพาะพื้นที่หน่วงน้ำในจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ซึ่งกรมชลประทานเตรียมพื้นที่ในสี่อำเภอของจังหวัดพิษณุโลก
ซึ่งอยู่ริมแม่น้ำยมนะคะทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะ
เป็นพื้นที่หน่วงน้ำเพื่อที่จะช่วยเหลือพื้นที่รุ่มน้ำเจ้าพระยา
ไม่ให้ระดับน้ำนั้นเพิ่มสูงขึ้นไปกว่านี้นะคะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามาจากอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกค่ะ

ค่ะจุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะคือบึงตะเคงนะคะ
เป็นหนึ่งในจุดที่ทางกรมชลประธานทางจังหวัดพิสุนุโลกนะคะ
ใช้ในการหน่วงน้ำในพื้นที่น้ำท่วมเข้ามาในเก็บกักเก็บในบึงนะคะ
นอกจากจะเป็นการบรรเทาน้ำท่วมในพื้นที่รุ่มเจ้าพระยาตอนล่างแล้วนะคะ
ยังเป็นการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามแรงด้วยค่ะ
นายบัณฑิตอินตาผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดพิษณุโลก
กล่าวถึงแผนหน่วงน้ำจากพื้นที่ตอนบนและอำเภอบางระกำ
ไม่ให้น้ำลงไปเพิ่มรุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง
และเพื่อเป็นการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูกาลต่อไปค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะทางกรมชลประทานสามารถหน่วงน้ำเข้าแก้มลิงทั้งสามแห่งได้
แล้วกว่า สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ
โดยบึงระมานกักเก็บได้แล้ว สิบสองล้านแปดแสนลูกบาศก์เมตร
บึงตะเข่ง ห้าล้านสี่แสนลูกบาศก์เมตร
และบึงขี้แร้ง หนึ่งล้านสองแสนลูกบาศก์เมตรค่ะ
น้ำที่อยู่ในบรกรรมณวันนี้เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปดล้านลูกบาศก์เมตร
จะเป็นปริมาณน้ำที่คนบางระกำหรือจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยได้หน่วงน้ำนะฮะ
ใช้คำว่าหน่วงน้ำเนี่ยไว้ให้กับพื้นที่ ลุ่มเจ้าพระยาตอนล่าง
ซึ่งขณะนี้เนี่ยกำลังประสบปัญหาเรื่องของปริมาณน้ำอยู่นะครับ
ทางเราก็จะใช้วิธีการเก็บน้ำไว้ในพื้นที่รุ่มต่ำ
ซึ่งในภาพรวมอย่างที่ผมได้ได้นำเรียนนะครับว่า
พื้นที่ท่วมขังที่อำเภอบางระกำณขณะนี้มีอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ไร่
น้ำที่เราทำการหน่วงไว้เนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปดล้านลูกบาศก์เมตร
ณวันนี้ในลำน้ำยมเนี่ยลดแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นลำน้ำยมที่อำเภอศรีสัชนาลัย
ลำน้ำยมที่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ปริมาณน้ำเนี่ยมีอยู่ประมาณสองร้อยกว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
แต่น้ำที่มาตุงอยู่ตรงนี้เป็นน้ำฝนที่เกิดจาก พื้นที่ตอนล่างนะฮะ
แล้วก็ประกอบกับพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่รุ่มต่ำนะครับณขณะนี้
สถานการณ์น้ำที่อำเภอบางระกำยังสูงขึ้นเรื่อยๆ นะ อืม
วันนี้ก็จะมีระดับน้ำสูงขึ้นอีกประมาณ สิบห้า สิบห้า เซนนะฮะ
ในการโครงการชลประทานจังหวัดพิษณุโลกยังกล่าวอีกนะคะว่าหากปริมาณฝนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนลดลง
กรมชลประทานจะเริ่มใช้พื้นที่สี่อำเภอเป็นพื้นที่หน่วงน้ำค่ะโดยจะดึงผ่านคลองที่ชลประทานขุดลอกเพื่อเป็นทางน้ำ
เร่งดึงน้ำจากแม่น้ำยมลงมายังแก้มลิงให้ได้ประมาณร้อยละหกสิบห้าของความสามารถที่กักเก็บน้ำได้ค่ะ
ซึ่งโดยรวมแล้วนะคะ สามารถกักเก็บน้ำได้ถึง สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ค่ะจะเห็นได้ว่าข้างหลังของดิฉันนี้นะคะ
ประตูระบายน้ำที่หน่วงน้ำมาจากพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังโดยรอบนะคะยังทำงานแล้วก็หน่วงน้ำเข้าพื้นที่
บึงตระเค็งอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งหลังจากนี้นะคะทางกรมชลประทานและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
จะเร่งระบายน้ำโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังจากอำเภอบางระกรรมซึ่งเบื้องต้นนะคะ
การว่าจะใช้เวลาสามเดือนหากปริมาณน้ำฝนไม่มีการตกลงมาเพิ่มนะคะ
จะใช้เวลาเร็วที่สุดประมาณเดือนพฤศจิกายนค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากบึงตะเค็งอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกค่ะ